โอ้โหบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์มาประกบเธอ
แล้วก็ถีบเธอแล้วก็ชิงเงินไป
ทั้งหมดกุเรื่องขึ้นเพราะว่า
ไม่มีตังค์จะไปจ่ายเจ้าหนี้ฮะ
ก่อนหน้านี้นะครับตำรวจสพดงละครนะครับ
ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงถูกชิงทรัพย
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่หน้าร้านครัวลมโชย
อยู่ที่หมู่สิบสองตะบนดงละครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรฮะ
ก็ประสานอาสากู้ภัยให้ไปที่เกิดเหตุ
ไปเจอคนเจ็บจริงนะตอนนั้นไปเจอคนเจ็บจริง
นี่นี่มีรถพยาบาลไปด้วย
นางสาวชะนิตาเย็นใจอายุสามสิบปีครับ
ก็เลยเอาตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก

พันธุ์ตำรวจเอกกสินธรรมรงศรีศุกร์นะครับ
ท่านผู้กำกับการสพดงละคร

ไปหาตัวคนร้ายมาเลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดมาเลย
ตั้งแต่ที่ทำงานในตัวเมืองนครนายก

ไม่มีใครตามนางสาวชะนิตาเลยสักคนเดียว
แล้วแพทย์ที่โรงพยาบาลนครนายก
ก็บอกว่าบาดแผลตามร่างกายก็ไม่มีนะ
เอาล่ะสิผิดสังเกตแล้วนะครับ
ก็เลยรับตัวนางสาวชะนิตาเนี่ยนะครับมาสอบปากคำ

คุณตำรวจหนูกุเรื่องขึ้นมาค่ะ

เรื่องที่ว่ามีคนร้ายวิ่งราวทรัพย์เอาเงินไปสี่หมื่นเนี่ย

แล้วก็จริงต้องเอาเงินไปจ่ายเจ้าหนี้แล้ว

แต่ไม่มีเงินนะคะนะคะ
ก็เลยกุเรื่องขึ้นมาอ้างว่าถูกวิ่งราวทรัพย์ไปไง
จะได้มีเหตุผลไปขอความเห็นใจจากเจ้าหนี้ครับ
อย่าไปทำนะครับเพราะตำรวจเขาแจ้งข้อหา
แจ้งความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน
แล้วก็แจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา
แก่พนักงานสอบสวนทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายนะครับ
ก็รวบรวมสำนวนส่งฟ้องศาลไป
กลายเป็นเรื่องอื่นไปอีกนะฮะหลังจากเป็นหนี้อยู่แล้วนะครับ